คุณผู้ชมฮะมาดูที่วัดแห่งหนึ่งจริง
วัดเป็นที่สงบเอาไว้รักษาศีลรักษาธรรม
ไม่ใช่แอบมามั่วสุมพลอดลักษณ์
ใช้ห้องน้ำของวัดเป็นที่ร่วมรักกันคุณ

แล้วตอนเช้านะพระท่านต้องมาเก็บมากวาด

ของที่อยู่ในถังสังขทานถูกลื้อออกมาหมดเลย

นี่ที่วัดแม่นางปลื้มแต่พระไม่ปลื้มแล้วฮะ
พระครูประหลัดสวัสดิ์สิริวุฒโธท่านเจ้าอาวาสนะฮะ
ของวัดแม่นางปลื้มตำบลหัวรอ

สพพระนครสิทธิยานะฮะบอกว่าตำรวจส่งสายตรวจ

ทุกวันทุกคืนวัดจะได้รับความเดือดร้อน
จากกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามามั่วสุมภายในวัดแทบทุกวันเลย
เมื่อคืนวานนะกลุ่มวัยรุ่นก็เข้ามารื้อถังสังขทานเล่น
มั่วสุมพลอดรักร่วมรักกันในห้องน้ำวัด
พอถึงตอนเช้าเอาเดือดร้อนพระแล้วก็ลูกวัด
ต้องมาเก็บมากวาดทำความสะอาดนะครับ
ตำรวจสายตรวจจึงมาตรวจดูพื้นที่นะฮะ
ซึ่งเป็นห้องน้ำวัดอยู่ใกล้กับจุดถวายสังขทานตรงนี้

ลักษณะห้องน้ำแบ่งเป็นห้องน้ำชายสามห้อง
ห้องน้ำหญิงสามห้องทำความสะอาดไว้หมดจดแล้ว
แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่
อยากขอตำรวจหมั่นมาตรวจตราให้หน่อยนะครับ
ฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะฮะ
มาบ่อยไหมครับ บ่อย มาเกือบทุก

มันมาเล่นแล้วมันลื้อของสังฆฐานนึกออกใช่

ของอะไรที่เราไม่ห่วงแล้วกินนะ

เช้าแล้วต้องไปเก็บกวาด
แล้วในซ่วมห้องน้ำมาเต็มมาไม่หมด
พระท่านบอกโอ้ยปวดหัวกับเด็กเหล่านี้ปวดเนื้อปวดตัวด้วย
ต้องให้ เด็กวัดนวดให้หน่อยนะฮะเช่นเดียวกับชาวบ้านในละแวกวัดแม่นางปลื้ม
บอกว่าเห็นวัยรุ่นมามั่วสุมกันเป็นประจำทุกคืนเลยและอยู่กันจนตีสามตีสี่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กในพื้นที่แหละฮะอยากให้ตำรวจหมั่นมาตรวจสอบหน่อยนะครับ
ด้านของรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามของสภ.พระนครศรีอยุธยาบอกนะครับว่าจะมีมาตรการสามขั้นคือ
หนึ่ง ขั้นแรกจะนำตู้แดงมาติดให้สายตรวจเข้ามาตรวจตราบ่อยขึ้นนะครับ
สองหากพบว่ามีการมั่วสุมจะทำประวัติและถ้าหากมีพฤติกรรมต้องสงสัย
ก็จะนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดด้วยและสามครับได้แนะท่านเจ้าอาวาสว่าหลังสองทุ่ม
ให้ปิดล็อกห้องน้ำเลยท่านเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอาทยากรรม
แล้วก็มาร่วมรักกันในห้องน้ำวัดนะฮะ ค่ะ